คุณผู้ชมครับวันนี้มีเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้นนะครับ
ระหว่างการขึ้นฝึกบินของเครื่องบินของกองทัพอากาศนะฮะ

ทำให้นักบินเสียชีวิตไปหนึ่งนาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็เห็นเหตุการณ์พอดีเลยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที
สังกัดฝูงบินสี่หนึ่งหนึ่งกองบินสี่สิบเอ็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตกที่กลางสนามกอล์ฟเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากนะฮะ
ก่อนเครื่องตกก็มีกลุ่มควันที่เป็นควันไฟฟุ้งทั้งลำเลย
แล้วเครื่องก็ตกลงมากระแทกพื้นแหลกเหลวเลยนะครับ
นักบินสองนายนี่ดีดตัวมาจากเครื่องบินนะครับ

โดยนักบินหนึ่งนายร่างไปติดอยู่บนต้นสน
เจ้าหน้าที่นำรถกระเช้าของเขื่อนภูมิพลขึ้นไปช่วย

ชื่อว่านาวาอากาศตรีเกริกเกลียดสุวรรณโนอายุสามสิบหกปี

อยู่บนสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ
ร่มห้อยติดอยู่กับสายไฟนะครับ
นาวาอากาศเอกจีรศักดิ์นามวงศรี
เป็นนักบินที่สองบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็มีคางแตกบาดเจ็บที่เอวนะครับ

แล้วก็เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเลย
ทางโฆษกองทัพอากาศพลอากาศตรีพงศักดิ์เสมาชัย
บอกว่าเครื่องบินที่ตกเป็นเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินฝึกนะครับ
ก็ประสบอุบัติเหตุขณะทำการฝึกบินโจมตีทางยุทธวิธี
ตอนนี้ทางกองทัพอากาศสั่งตั้งกรรมการมาสอบสวนเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
เพื่อจะหาสาเหตุของเครื่องบินตกที่แท้จริง
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับความสูญเสียของผู้เสียชีวิตด้วย